วันที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป๊ะ เวอร์ นะ ใช่ไปรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดเป็นประจำตั้งแต่บ่ายสองนะครับวันนี้ จึงพาไปดูเรื่องของความ เป๊ะเวอ ร์ เพราะ ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายก็ไป ค่ะ

ที่นำขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะที่จังหวัดชัยนาทรวมถึงต้นมะม่วงแปลก

ต้นมะม่วงอายุกว่า สามสิบ ปีภายในบ้านหลังหนึ่ง
ซอยสามมิตรสัมพันธ์ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
ช่อเป็นเลขเก้าไทยอย่างชัดเจน
ภายหลังชาวบ้านที่อยู่ในระแวกข้างเคียง
รู้ข่าวก็แห่มาดูแล้วก็ตีเลขเป็นเลขเด็ดต่างนะครับ
โดยคุณพี่ชัยรัฐยะสวุฒิเจ้าของบ้าน
ว่าตอนที่เห็นช่อมะม่วงนี้คิดว่ามดแดงมาทำรัง
จึงได้ปีนขึ้นไปดูเพื่อจะห่อนะครับ
แต่กลับพบว่าช่อมะม่วงมีลักษณะคล้ายเลขเก้าไทย
หลังจากโพสต์ปุ๊บก็มีคนมาเยี่ยม
มาเยือนบ้านของคุณพี่เขาเป็นประจำนะฮะ

ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับไปที่ชัยนาธนะครับ
นักเสี่ยงโชคต่างทยอยเดินทางไปที่วัดหาดกองศิลป
หมู่ห้าตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาธ
ขอเลขเด็ดและโชคลาภจากเรือมาดเก๋งสี่แจว

ถูกนำขึ้นมาจากกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ฝั่งตรงข้ามวัดตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา

เป็นนิมิตหมายที่ดีประจวบเหมาะกับเป็น

แม่ย่านางของเรือตะเคียนที่ชื่อแม่ศรีสุดา
จะให้โชคลาภฉลองต้นปีอย่างแน่นอน
อย่างแน่นอนเลย ส่วนใหญ่นำแป้งมาทาถูฮะเพื่อขอเลขเด็ดนำธูปเทียนมากราบไหว้บูชานะครับ
แล้วก็แต่คนส่วนใหญ่ที่บอกบอกว่าที่เห็นนะเห็นเลข
เลขเก้าเขาตีแบบนี้เลขเก้าวันมาจากวันที่พบ วันที่เก้ามกราคม
ส่วนเลขหนึ่งมาจากเดือนแรกของปีก็เลยเป็น เก้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ
เขาบอกว่าหลังจากที่นำเรือตะเคียนนี้ขึ้นมา
บอกว่ามีคนเห็นเจ้าแม่ศรีสุดาปรากฏกายด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม
ก็เลยมีความเชื่อว่าเจ้าแม่เนี่ยมาให้โชคให้ลาบครับนะครับ
วันนี้รอติดตามกันบ่ายสองไทยรัฐทีวีถ่ายทอดตรงมาจาก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สนามบินน้ำนะครับ
ค่ะสำหรับเรือลำนี้ไม่ได้ทาสีขาว
ไม่ได้ทา เริ่มแล้ว เป็นความเชื่อนะครับ แต่ตอนนี้เป็นสีขาวแล้ว เริ่มแล้ว